เรื่องของฟุตซอลกันบ้างนะครับวันนี้การท่าเรือฟุตซอลคลับนะครับ
มีการเปิดตัวสโมสรอย่างเป็นทางการโดยตั้งเป้าที่จะป้องกันแชมป์ให้ได้ครับ
ภายใต้คอนเซ็ปต์ก้าวไปด้วยกัน
โดยมีเรือโทกมลศักดิ์พรมประยูนประธานที่ปรึกษากิติมศักดิ์
ผู้อำนวยการการท่าเรือแห่งประเทศไทยเป็นประธาน
กล่าวว่าปีนี้สโมสรเพิ่มงบทำทีมสูงถึง สิบห้า ล้านบาท
เป้าหมายคือการป้องกันแชมป์ลีก
รวมถึงรายการระดับนานาชาติฟุตซอลชิงแชมป์สโมสรเอเชียนะครับ

หลังจากเคยได้อันดับสี่ในรายการนี้เมื่อปี สองพันหก ที่อิหร่าน
สโมสรธรรมศาสตร์ยังบลัดว่าเป็นเกมที่ยาก
แต่โชคดีครับที่ลูกทีมเก็บใช้ชนะได้
ทำให้เล่นได้ง่ายในนัดต่อไป
ส่วนเกมนัดสองที่จะพบกับกรมทางหลวงในบ้าน
ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่พยายามจะเอาชนะให้ได้

แล้วก็มีเพิ่มเติมคือบรรหารขันติชัยขจร
ที่หายเจ็บกลับมาช่วยทีมครับ

นอกจากผู้เล่นที่เคยผ่าตัดไป
อย่างอย่างอย่างไม่ว่าจะเป็นเจ้าแต้มนะครับบรรหาร
แล้วก็เจ้าโอเนี่ยสรุตใจเพชรเนี่ย
ส่วนรายการของสรวุฒิเนี่ยคงคงยังเล่นไม่ได้

ก็ดูว่าช่วงเลขสองน่าจะพร้อมที่สุด

ส่วน สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีมีเตะสองคู่นะครับ
ส่วนอีกคู่นะครับเป็นการพบกันระหว่างมภาคตะวันออกเชียงเหนือ
เจอกับมเกษมบัณฑิตและในวันอาทิตย์นะครับไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายทอดสด